คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้เมื่อวานนี้ตอนเย็น
ไปพบศพผู้ชายคนนึงที่ชื่อว่านายบุญทันลีเวียงอายุสี่สิบสามปี
เสียชีวิตอยู่ที่กลางถนนหน้าบ้านที่ขอนแก่นนะคะ
ล่าสุดเนี่ยจับคนร้ายได้แล้วนะคะนายบุญปลูกรถหามแหหรือในมอส
อายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะเป็นครูอัตราจ้างโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
เป็นผู้ต้องหาฆ่านายบุญทันนะคะ
คือช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ยพบศพนายบุญทันกลางถนน
ในซอยทางเข้าบ้านเลยค่ะ
สภาพศพคือนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต

ใกล้ใกล้กับศพมีไพ่ตก
หนึ่งสำรับแล้วก็เกลื่อนกระจายเลย
มีท่อนไม้ยาวประมาณเมตรหนึ่งด้วย
จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้น

เข้าที่กลางศีรษะหนึ่งแผล
ที่หลังกกหูขวาอีกหนึ่งแผลค่ะ
คนพบศพคนแรกคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ช่วยสำอางมูลคำอายุหกสิบสามปีนะคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผู้ตายมีอาชีพ
ลูกชิ้นปิ้งไก่ย่างตามตลาดนัด
แต่ระยะหลังติดเหล้าหนักมากไม่ยอมไปทำงาน

นายสำอางและคณะกรรมการหมู่บ้าน

ปรากฏว่าพบผู้ตายนอนคว่ำหน้าอยู่

ตอนแรกคิดว่าเมาหลับ
เพราะว่าปกติก็ชอบเมาอะนะคะ
ตอนเช้านึกว่าเมาหลับ
พอตกเย็นเดินผ่านกลับมาอ้าวยังนอนคว่ำหน้าอยู่ที่เดิม
เดินไปดูใกล้ถึงรู้ว่าเสียชีวิตค่ะ
วันนี้ที่สพชุมแพรตำรวจยังสืบสวนผู้ต้องหา
เกี่ยวกับปมเหตุทั้งหมดอย่างละเอียดนะคะ
มีแม่มีญาติไปให้กำลังใจผู้ต้องหาด้วย
ญาติญาติบอกว่าเตรียมยื่นขอประกันตัวผู้ต้องหาด้วยค่ะ

บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตอนค่ำหกกุมภาพันธ์

แต่ผู้ตายเอามือกำหมัดต่อยเข้าที่หน้าเขาแบบเต็มเลย

มอสผู้ต้องหาบอกว่าก็วิ่งไล่ตามไปถึงหน้าบ้านพักของผู้ตายนะคะ
หลังจากนั้นคือเตะเตะเข้าที่ขาจนผู้ตายล้ม
ด้วยความโมโหด้วยความคับแค้นใจ
คือเหมือนกับว่าครั้งหนึ่งผู้ตายเคยเอามีดมาจี้คอแม่
ทั้งทั้งที่แม่กำลังป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
มีเรื่องนี้ที่แค้นใจอยู่นาน
ก็เลยต่อยเข้าที่หน้าของผู้ตายหลายครั้งมาก

คว้าท่อนไม้มาตีเลยค่ะตีหลายครั้งจนผู้ตายแน่นิ่งไปเลย
ก่อเหตุเสร็จกลับบ้านเก็บของ
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็หนี
หนีไปเช่าโรงแรมนะคะแต่สุดท้ายก็ถูกจับได้
ตำรวจบอกว่ายังไม่เชื่อคำให้การมากนักนะคะ
เพราะว่าร่องรอยบาดแผลมันขัดแย้งกับคำให้การ
เดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรศพจากสถาบันนิติเวศก่อนค่ะ
เบื้องต้นก็เตรียมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดชุมแพนะคะ
ส่วนศพของนายบุญทันครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดป่าธรรมชาติอำเภอชุมแพรค่ะ
มีพิธีชาปนกิจเรียบร้อยเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะคะ
คือทางครอบครัวบอกว่าตามความเชื่อค่ะ
ถ้าตายผิดธรรมชาติก็ต้องรีบชาปนกิจ

ภรรยาของผู้ตายค่ะนางดวงมณีรัฐอายุสี่สิบแปดปี
บอกว่าเมื่อวานนี้เธอไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
เพราะว่าไปรับจ้างขุดมันต่างอำเภอ
ก็ปกติมีอาชีพขายลูกชิ้นทอดตามตลาดนะคะ
แต่ช่วงนี้โควิดสิบเก้าก็เลยไม่ได้ขาย
บอกว่าสามีของเธอชอบดื่มเหล้าจริง
พอทำงานรับจ้างได้เงินมาก็ซื้อเหล้าดื่ม

แล้วเมาทีไรทะเลาะกับเธอเป็นประจำ
แต่ไม่เคยถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
ส่วนมากเนี่ยค่ะก็จะไปลงกับข้าวของ
เมื่อสองปีก่อนหนักสุดก็คือเมาอลวาดจุดไฟเผาบ้านตัวเองมาแล้วอะค่ะ
ทุกวันนี้นะคะปลูกกระท่อมอยู่นะคะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเมาจนจุดไฟเผาบ้าน
ส่วนเรื่องที่ว่าสามีไปก่อกวนแม่ของผู้ก่อเหตุ
ตัวภรรยาของผู้ก่อเหตุก็บอกว่า
แม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยชอบไปเอาเรื่องสามีไปนินทาให้ชาวบ้านฟัง

ส่วนในมอสเนี่ยค่ะปกติก็ไม่ค่อยคุยกับสามีเธอ
ก็ไม่เคยทำอะไรให้นะไม่คิดว่าในมอสจะกล้ามาฆ่าสามีเธอได้ขนาดนี้
แม่ก็เคยว่าให้กันเคยห้ามกันว่าจะเอาเรื่องของผมไปว่าเรื่องครอบครัวผมจะมาอยู่อย่างเช่นที่
สิแม่แกก็สร้างหัวมันมันเศร้ามันก็สิดี
ก็บอกว่าผู้ตายชอบดื่มเหล้าจริง
แล้วเมาทีไรก็ชอบก่อกวนชาวบ้านจริง
โดยเฉพาะบ้านของในมอสผู้ก่อเหตุนะคะ
ช่วงกลางวันในมอสไปทำงาน
เป็นครูพละโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอชุมแพร
ก็ทิ้งแม่ให้อยู่บ้านเพียงลำพัง
แม่ของในมอสป่วยหลายโรค
ชาวบ้านคนนี้บอกว่าผู้ตายไปก่อกวนแม่ของในมอสจริงนะคะ

เมื่อสองสัปดาห์ก่อนในมอสถึงขั้นตัดสินใจ
พาแม่ย้ายไปอยู่บ้านของพี่สาวอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งอะค่ะเพราะว่ากลัวจะไม่ปลอดภัย อืมก็สุดท้ายก็ต้องให้ตำรวจ